ณขณะนี้แนวโน้มแล้วก็ทิศทางของของพรรคการเมืองต่างๆของคะแนนเสียงต่าง
อาจารย์คิดว่ายังเป็นไปตามโพลที่เราเคยได้เห็นก่อนหน้านี้กันไหมฮะ

ผมคิดว่าทิศทางหลักเนี่ยมันยังคงเป็นไปตามโพลนั่นแหละนะครับ
ก็คือมันจะมีสามพรรคหลักที่ได้รับความนิยมค่อนข้างจะสูง
ตั้งแต่ก้าวไกลเพื่อไทยแล้วก็รวมไทยสร้างชาตินะครับ
อันนี้คือเป็นเป็นสามพรรคลำดับแรก ที่ปรากฏอยู่ในโพลที่ทำกันมาเกือบทั้งหมด ครับ
ครับ ทีนี้เนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยมันก็มีกระแสของทางก้าวไกลเนี่ย
ก็ไปยิ่งเพิ่มกระจายนะ คนที่อยากจะมีอารมณ์ความรู้สึกร่วมเนี่ยก็เข้ามานะครับ
มันก็เลยคิดว่ากระแสของทางก้าวไกลเนี่ยก็น่าจะตามตามจี้เข้ามา ทางเพื่อไทยเนี่ยมากขึ้นนะครับครับ ครับใช่ครับ อ่าคิดว่าเป็นอย่างนั้น ยัง
ยังเป็นเพื่อไทยอยู่แล้วก็ก้าวไกล
ในขณะนี้เนี่ยก็คงจะใกล้เคียงกันมากระหว่างสองพรรคนี้นะครับ

เพราะว่าคือจุดชี้ขาดที่จะทำให้ก้าวไกลมาตามจี้เพื่อไทยได้
ก็คือการกวาดกทมกับภาคใต้ ถ้าถ้าก้าวไกลสามารถกวาดสองภาคนี้เข้ามาได้เนี่ย
ก็สามารถที่จะตามจี้อ่าเพื่อไทยมาได้อย่างชัดเจน ในขณะที่อ่า อืม
ทางรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาก็ต้องพยายามที่จะยันในพื้นที่ภาคใต้ให้ได้
เพราะว่าก็เป็นฐานที่มั่นที่เดียวที่พอจะคาดหวังได้ อยู่ในระดับหนึ่ง
ส่วนในที่อื่นเนี่ยคาดหวังยาก เพราะสมรภูมิภาคใต้เนี่ย
มันเป็นสมรภูมิชี้เป็นชี้ตายของสองพักนะก็คือหนึ่งรวมไทยสร้างชาติ
สองก็คือประชาธิปัตย์นะอันนี้คือชี้เป็นชี้ตายแต่เป็นสนามที่สร้างโอกาสให้กับก้าวไกล
นะครับที่จะเข้ามานะฮะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าสองพรรคนี้เนี่ย อ่าอ่า
แข่งขันกันก้าวไกลก็อาจจะโผล่ขึ้นมา แล้วก็อาจจะกวาดได้หลายที่นั่ง ครับ อืม
ส่วนพรรคอื่นเนี่ยไม่ค่อยมีกระแส แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ได้ที่นั่งนะ
ครับ เขามีการทำงานในระดับเขตเลือกตั้งนะอยู่อ่าค่อนข้างจะอ่
มีประสิทธิภาพพอสมควรสำหรับบางพักนะฮะ
โดยเฉพาะพักอะไรล่ะภูมิใจไทย
แล้วก็พักพลังประชารัฐในบางจุด เขาก็ยังมีเครือข่าย
จากกลการเมืองอะไรต่างอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะขับเคลื่อน
เริ่มที่จะกระชับอะไรต่างๆขึ้นมา แล้วก็อันนั้นเนี่ยครับ
เขาก็อาจจะรักษาฐานที่มั่นไว้ได้ในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ
คือคะแนนนิยมณขณะนี้เนี่ย อาจารย์พิชัยมองว่าอ่า
ก็ก็ยังเป็นเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลนั่นแหละ
อันดับหนึ่งอันดับสองเพียงแต่ว่าก้าวไกลอาจจะหายใจรดต้นคอเข้ามา
ใช่ด้วยกระแสในช่วงหลังหลังที่ผ่านมานี้
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ